สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะข่าวอะไร
ข่าวอะไรก็สืบหาได้หมด
ข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย

เธอเป็นหลักเลยรู้ไหม
จะได้ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็

ข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย
รถลาลาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า รวยแล้วเว้
ผมคิดว่า

ผมครับ นี่เห็นไหม

เห็นไหม เอาลอตเตอรี่ของต่อขึ้นมา จังไดผมก็

ที่เกิดหยังเกิดผมสิต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับ ผมก็
ยันเหมือนกันครับ ว่าสลากใบนั้นเป็นของผม และ
ก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันครับ สนับสนุนโดยดื่มและ
ตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
เซวาแอมพูโสมดำรับ
สมัครตัวแทนวันนี้ นิสสัน
โนวาร่า แบล็คอีดิชั่น สับสับสับสับสับสับสับสับสับสับสับ สับให้ถึงใจ สับแหลก
ก็เวนดี้ ดีค่ะคุณ

นี้นะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่
สามีเนี่ยหายตัวไป เธอออก

ตามคลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นกันเลย

กับเราแล้วนะคะ คนแรกก็คือคุณ
แป๋วค่ะ คนที่บอกว่าคือภรร

ค่ะ หนูนิด เขาจะตีกันปะ ดูจากหน้าเจ๊แป๋วไม่น่ารอด
ไม่หรอก ซออะเทนาง

เสียภาพลักษณ์ ต่อให้มีนะ

ถามอย่างตรงไปตรงมากับทุกคนเลย

คะ คุณแป๋วรู้จักกับคุณ

คะ ได้ค่ะ ดิสิตอบให้เมิดเปลือกเลย ว่าไผที่มัน

ย่งผัวผู้อื่น หนูก็สิตอบให้เบิดเปลือกคือกัน
ค่ะ ว่าไผกันแน่ที่แย่งผัวหนู ค่ะเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกี้
เนี่ยมันเป็นสกอย แต่ไม่ใช่สกอย

หนูหนึ่งนี่อะตัวแรงจัดเลยล่ะ โบ๊ะ
หน้าขาวปากแดง นุ่งสั้น

สถาบันสกอยหมด น้องต่อนี่คัน

หงิมหงิมติ่มติ่มแบบนี้นะ
ร้ายไม่เบานะเนี่ย แน่ แต่เราก็

เลวทุกคนมันก็ไม่ได้นะ

คะ โอ้ย หูหรือยังสิมา

เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่รับทราบเช่นเดียวกันด้วยนะคะ
นับเบิ้งนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หกปีแล้วล่ะ
แล้วรู้จักกับคุณสมพรได้ยังไงเอ่ย
มื้อนั้น ห่านเจแป๋วตะลิ้วเล็ก
ห่านผัดหมี่โคราชอันดับหนึ่งแห่งเมืองย่าโม

ตอนที่เจกำลังผัดหมี่

มองอีหยังวะ
โอ้โฮ
ซอ ว่า ซอว่าวันนี้ ฉันสวยบอ
อืม ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่กัน
สิไปใส่ละจ้าผู้บ่าว

บ่คิดว่าสิกินจักจานบ่

ธรรมดาห้าสิบพิเศษเจ็ดสิบจ้า

ได้ได้ได้บ่มีปัญหาเลย
ถ้าสันถากันเด้อเดี๋ยวสิไปฝ่าวเฮ็ดให้

ครับ โอ้ เยอะแท้

อุ้ย บ่จักบาทดอก

แหม

ให้น้อยน้อยลดสักนิดก็ไม่เคยลดให้

กินเลยจ้ะกินเลย จ้ะ อุ๊ย

หยังดอกครับ ให้ข่อยทำเถาะ สู้ว่าเป็นค่าเข่ามือนี่ครับ
ก็ได้จ้า ครับ อุ๊ย พ่อ ถูให้แห้งที่ละจ้ามันยังสิสะอาด
จังสันละจ้าว่าสิได้กินเกี้ยง
อุ๊ย
พ่อ ซอยน้องเสิร์ฟนะจ้า จ้า จ้า
มาแล้วครับ จ้ะ ห้าสิบจ้ะ ขยันขยัน
นี่นางแป๋ว เอาจริงๆเหรอ มันเด็กกว่าตั้งเยอะเลยนะ
มเด็กน้อยนี่รสชาติดีกรุบกรุบ
เฮ้าเดี๋ยวน้องไปซอย
หลังจากนั้น เจ๊ก็ดูแลมันอย่างดี
ส่งเฮียนจนจบท่อ จนมีงานทำ ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อไอ้พ่อ
จ้ะ อ้ายสิรีบไปรีบมือ

เจ๊นะซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกอย่างให้มันเงินทองให้ใส่บ่ขาดมือ
เป็นรถคันเดียวกันกับที่คุณกระโดดเกาะที่วัดถูกไหมคะ
แมนค่ะ คือเบิ่งนะคะ
อีป้าข่อยไว้สะก่อยเลย
ดีก็ป่าหนามันเป็นขายผัดหมี่หันละ

หยุด หยุด ป้าหยุด อยู่หรือมันเนี่ย ว่างั้นแหละค่ะ หยุด หยุด
เศร้าตีกัน อยู่ดีๆกันบ่ได้แม่นบ่

ห้ามดีบ่ดีก็โดนลูกหลงเจ็บอีก

ที่เป็นเมียหลวง

ก็ช่วยนั่งกันให้ดีๆ นั่งกันเงียบๆหน่อยนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อเลยดีกว่านะคะ
คือเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณแป๋ว
ถึงทำให้คุณกลายเป็นสไปเดอร์แมนได้ขนาดนี้

ไอ้ภูมิ

ไอ้พรมันไปทำงานมันไม่ได้ไปตายซะหน่อย

ว่าการที่ต้องจากคนฮักโดนๆน่ะ

ไอ้พ่อต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัด
ถึงกำหนดที่อ้ายพองต้องเมือบ้าน

แป๊วกระทะกระทะไหม้หมดแล้วแป๊ว แป๊ว

ไอ้พ่อผัวหนูนี่มันหายไปตั้งโดนแล้วค่ะ

เจ้าหาเบิ่งเบิดหรือบ่ถามหมู่พวกเจ้าเบิ่งเบิดหรือบ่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

ไง เอา มีหยังก็บอกมาให้หมดเลยเด้อ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ

เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวไปธุระมันมีเหตุด่วนอยู่
เจ๊ก็แจ้งความไปตั้งหลายมื้อแล้วก็บ่เจอจักเทื่อ
เจ๊ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยไปวัด

ที่นี่นะขออะไรก็ได้ เชื่อซอทำบุญทำสังฆทานนะ
กลับบ้านจิตใจจะได้สบาย เดี๋ยวคุณสมพรมันก็กลับบ้านแล้ว ไม่มีอะไรหรอก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซอยดลบันดาลให้ไอ้พ่อของข่อย
กลับมายังปลอดภัย ผีสางใดๆ ลักโตไป
ปิดทางเมื่อเฮือน ก็ขอให้เปิดทางให้นำเด้อค่ะ

เดี๋ยวมันก็กลับมา เชื่อซอสิ
อีหลีบ่จ๊ะ?
อืม บอกแล้วไงว่าหลวงพ่อที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ได้ นะ
หลังจากไหว้พระครบเก้าวัด เจ๊กำลังสิเมือเฮือน
เจ๊ก็เห็นรถคันหนึ่งแล่นเข้ามา รถมันคุ้นอีหลี

น้องกี้ขึ้นรถ เอาแต้วไปใส่ลงมาลงมาเฮ้ยไปใส่นั่นมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยนั่นมันเป็นไผน่ะลงมา
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้
ป้า เจ้าของใจอย่างผิดหรือเปล่าข่อยและเมียหลวง แหกตาเบิ่งซะ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน แอทแทก
เปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาว สารพัดคราบหนักจัด
การง่าย ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะ

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

ไม่ลง ถอยไป บ่ลงแม่นบ่มึง แป๋วเอ้ย มึงลงมา
รถผัวกูได้จังไหนเนี่ยฮะลงมาเลย ว้าย ไป
แป๊วเอ้ยแป๊วเป็นเป็นไงบ้างลุกขึ้นกันลุกขึ้น

ตัวล้มมากับผู้สาวเนี่ย เฮ้ย บอยถอย
นั่น มันก็ตามในคลิปหั้นแหละ รีบไป
ทำไม บอกให้หลีกไป เอาละค่ะเรื่องที่

ไหมคะว่าเป็นเรื่องจริง ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ตอแหล คุณกี้คะ อย่าเพิ่งพูด

หรือเปล่าคะที่คุณแป๋วพูดมาเนี่ยว่า
คุณแป๋วเนี่ยเลี้ยงดูคุณมาตลอด
คนเคยอยู่กินนำกันนะครับ

แต่คุณใช้คำว่าเคยอยู่กินกันนะคะ

เขาไปเลิกกันตอนไหนอะซอ

หายใจเข้าลึก เข้า ออก
กันแล้วว่าเมื่อไหร่เลิกกันตอนไหน

คุณสมพร คุณกี้ พอก่อนค่ะ คุณแป๋ว นั่งลงค่ะ
เรามาคุยกันดีๆนะคะ คุณสมพรคะ คุณสมพรกับคุณแป๋วเนี่ย

ของเฮามันถึงทางตันแล้ว บ่ไหวอย่าฝืนเถอะน้องแป๋ว
จังใด อ้ายก็มีความฮัก ความหวังดีกับเจ้าเสมอ
แต่น้องฮักอ้าย ฮักหลาย ฮักแฮงน้องฮักใจบ่ได้
สักวัน เจ้าจะเข้าใจเอง เสื้ออาย
ไอ้พ่อ
ไอ้บ้า
คุณแป๋วคะ อย่าเพิ่งพูดแทรกค่ะ นั่งลง

คุณสมพร แต่ผมก็

ก็เลยมาเจอกับน้องกิกี้นี่แหละครับ
เจ้าก็ควรทำใจเด้อน้องแป๋ว
จบกันดีๆอย่าให้มันยาก มันสิอายเขา

เจ้าสองคนเล่นสู้กัน พวกเจ้านั่นแหละที่ต้องอาย
คอยนี่เป็นเมียหลวงสิคอยอายอีหยังสุ่มหน้าด้าน ป้า
เจ้าเข้าใจอย่างผิดหรือเปล่าข่อยและเมียหลวง

คุณกีกี้ได้จดทะเบียนสมรสกับคุณสมพรเรียบร้อยแล้ว

พวกมึงหลังหลังกูบักหัวตาย ตื่

สงบจิตสงบใจก่อนนะคะเจ๊ ใช่ครับ ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหานะ
มีอะไรก็คุยกันดีๆอย่างน้อยเจ๊แกก็เคยเป็นเมียนะเว้ย เอานะคุยกันดีๆ ใช่ครับ
ค่อยๆคุยกันดีกว่านะครับ อย่าให้ถึงกับต้องมีคดีทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันเลยครับ
อะไรที่ตกลงกันได้เนี่ยก็ค่อยๆคุยกัน อย่าให้ถึงกับต้องไปคุยกันที่ศาลเลยนะครับ
ปากซะอย่างนี้ไงแล้วมันจะจบกันได้ไหมเนี่ยฮะโอ้ย พอเฮ้ยหามาจากไหนวะเนี่ยเข้าใจนะว่าแสบแต่ปากนี่อื้อหือ เจ้าบ่เคยมีความฮัก เจ้าบ่เข้าใจดอก ไอ้แท
จะพอกันได้หรือยัง ถ้าพอแล้วก็มาคุยกันดีๆ เพราะถ้าครั้งนี้ใครทำผมวันดี้เสียทรงอีกแล้วก็ วันดี้ไม่ปล่อยไว้แน่ สนับสนุนโดยปุ๋ย
มรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาว สารพัดคราบหนัก
ตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง หนูนิด แม่ สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุก
เวลา เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ กลับ
มาอีกครั้งนะคะกับเวนดี้สับแหลกนะคะ เมื่อคู่
ต้องขออภัยด้วยกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับทนายเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ว่าคุณกี้ได้มีทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย
เราสามารถทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ได้บ้างคะ ตามหลักกฎหมายแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณกี้ก็ถือว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
แต่ว่าคุณแป๋วเองก็เป็นภรรยาที่อยู่ร่วมกินกันมาแล้วมีทรัพย์สินร่วมกันนะคะ

ก็เอาของที่ซื้อให้คืนมาให้หมดเลย ทั้งบ้าน ทั้งรถ คันสิไปเนี่ย ก็ไปแต่โต สงสารแป๋วอะ ใช่ค่ะ ไอ้พอลนี่ใจร้ายชะมัดเลยอะ
ได้ไหมคะ บ่ได้ ของก็ของผม ซื้อก็ซื้อผม โอ้ย แต่มัน
เงินข่อย คุณทนายคะ เรื่องเหตุการณ์แบบนี้สามารถทำ
ยังไงได้บ้างคะ ก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันนะครับว่า
ทรัพย์สินเนี่ยเป็นชื่อของใคร แล้วก็ได้มาโดย
สุจริตหรือเปล่าครับ บ่ต้องพิสูจน์หรอกค่ะคุณทนาย
ซื้อบ้านซื้อรถเป็นชื่อของกี้ค่ะ ไอ้เภาตั้งแต่จดทะเบียนสมรสกัน
ก็โอนซื้อบ้านซื้อรถให้กี้ แบบนี้เขาเอิ้นว่าสินสมรสบ่คะ

กลับมาอีกครั้งนะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับดิฉันแล้วก็ทนายก้าวค่ะ
ส่วนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ขอให้ไปพักสงบสติอารมณ์สักครู่
คุณทนายคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ย
คุณแป๋วเนี่ยมีวิธีที่จะได้รับทรัพย์สินคืนมาบ้างไหมคะ
ตรงนี้นะครับก็ต้องไปสืบทราบในชั้นศาลนะครับ
ว่าทรัพย์สินที่คุณแป๋วกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ซื้อให้เนี่ย
ถ้าเป็นการซื้อโดยใส่ชื่อแทน
อันนี้นะครับก็สามารถเรียกกรรมสิทธิ์คืนได้
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมคืนก็ต้องไปฟ้องกันในชั้นศาลครับ
ส่วนถ้าเกิดเป็นการให้โดยเสน่หานะครับ
แล้วผู้ให้เนี่ยอยากจะเรียกร้องกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินคืน
ก็ต้องไปฟ้องศาลในข้อหาประพฤติเหตุเนรคุณครับ
อันนี้ก็ต้องไปสืบทราบในชั้นศาลอีกที
การประพฤติเหตุเนรคุณเนี่ยเช่น
ผู้รับตั้งใจหรือพยายามที่จะฆ่าผู้ให้เป็นความผิดอาญา

หรือผู้รับเนี่ยจะกล่าวร้ายหรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง
ก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสามหนึ่ง เช่นกันครับ
แล้วในกรณีนี้เนี่ยชื่อถูกโอนเป็นชื่อของคุณกี้แล้ว

ในกรณีที่โอนไปเป็นของบุคคลภายนอกแล้วนะครับผม
ก็ต้องไปสืบกันว่าบุคคลภายนอกเนี่ยได้ทรัพย์สินมาโดยสุจริตไหม
แล้วก็มีการจ่ายค่าตอบแทนหรือเปล่าครับ
ในกรณีที่ภรรยาใหม่เนี่ยได้ทรัพย์สินมาถ้าได้มาจากความเสน่หา
อันนี้ภรรยาเก่าสามารถที่จะฟ้องร้องคืนได้หมดเลยครับผม
แต่ก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันในชั้นศาลครับ
ยังไงก็ทั้งหมดก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลอีกทีนะคะ
ยังไงนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณทนายมาก แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ

ใครเนี่ยมันจะไปรักคนรุ่นแม่ได้จริง
แต่เขาก็รักกันมานานแล้วนะ
มันไม่เกี่ยวกับรุ่นแม่หรือว่ารุ่นป้าหรอกค่ะ
นี่คนมันจะรักกันนะ มันอยู่ที่ใจ จะซื่อสัตย์ต่อกันจะจริงใจต่อกัน เรื่องรุ่นไม่เกี่ยว
จริงเห็นด้วยเรื่องรุ่นไม่เกี่ยวและยิ่งเรื่องเพศนะไม่เกี่ยวใหญ่ คนเราอะมันจะรักกันก็คือรักถ้าไม่ซื่อสัตย์จบค่ะ
จริง

จะเป็นยังไงล่ะก็ร้องไห้เป็นผีบ้าอยู่บ้านนั่นแหละนี่ซอให้แป้งแผงผักไปเฝ้าดูอาการอยู่
แล้วเจ๊จะฟ้องไหมคะซ้อ?
ต้องฟ้องสิจ๊ะ เสียผัวแล้วยังมาให้เสียทรัพย์นี่นะ เป็นซ้อซ้อไม่ยอมนะจ๊ะ
คนอะไร หน้าอย่างกับลูกชิ้นยังมีเมียสองสามคนบ้าใช่ไหม

เออนี่แล้วลุงเกิดกับไอ้พงษ์ล่ะคะ หายไปไหน เป็นไงบ้างเนี่ย
เป็นห่วงไอ้พงใหญ่เลยนะคิดอะไรปะเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นห่วงแล้วเขาชอบขึ้นมาจริงๆ
จะมาทำจ่อยนะคะทำเป็นเซลล์

แต่ว่าถ้าคนแก่อ่อนโยนจริงใจนิสัยดีไม่ปากเสีย

แล้วนี่ตกลงว่าลุงเกิดกับไอ้พงษ์ล่ะคะ

คือเห็นว่าไปทำข่าวนักท่องเที่ยวหลงป่า
ลุงเกิดเนี่ยไปก่อนไอ้พงก็เลยตามไปสมทบ
ป่าที่นักท่องเที่ยวหายไปเป็นป่าที่
จะบอกว่าป่าเนี้ย เขาเรียกว่าป่าอาถรรพ์
ใครที่หายเข้าไปเนี่ย
ไม่ค่อยจะมีคนกลับออกมาได้เลยสักคนเดียวอะ

โอ้ยน่าเครียดเชียวเป็นห่วงไอ้พงขนาดนั้นมามามา

โอ้โอ้โห ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย

ครับครับ อะไรอะ
พี่เกิดหายเข้าไปในป่าแล้วยังไม่มีใครหาเจอเลย

ปากเสีย

อะไรเลย

กลับไปเก็บข้าวของใช้ส่วนตัวแล้วกลับมาเจอที่นี่แล้วกัน

พี่แทนให้หนูนิดไปด้วยสิ

หนูนิดสัญญาว่าหนูนิดจะไม่เป็นภาระให้พี่เลยนะ ให้หนูนิดไปด้วยเถอะ
พอหนูนิด ไม่ได้เด็ดขาด รู้ไหมมันอันตรายแค่ไหน ยังไงพี่ก็ไม่ให้ไปอยู่นี่แหละ

ถ้าซอไปหนูนิดไปด้วย

ไม่ได้ พวกเธอสามคนอยู่ที่นี่
นี่ นายอย่าแบ่งแยกได้ไหมผู้หญิงอย่างพวกฉันก็ทำได้เหมือนที่ผู้นายทำนั่นแหละ
นายอย่าคิดว่านายแข็งแกร่งคนเดียวดิ พวกฉันสามคนที่อยู่ตรงหน้านายเนี่ยก็แข็งแกร่งไม่แพ้นายเหมือนกัน
เวนดี้ เธอนี่นะแข็งแกร่ง แค่โดนยุงกัดตัวเดียวในบ่นไปสามวันแปดวันแล้วเธอรู้ไหมว่าในป่ามันต้องเจออะไรบ้างมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ ทั้งสามคนอยู่ที่นี่เลยห้ามไป

อ้าวแล้ว คนอื่นหายไปไหนกันหมดอะ

เอาแล้วแล้วเขาไม่คิดจะรอเราหน่อยเหรอ?
ยต้องรอทำไมเดี๋ยวเราไปแป๊บเดียวก็กลับมาแล้ว

แล้ว พี่คิดว่า เราสองคนจะได้กลับมาหรอ?

นี่ไปคิดอะไรเยอะแยะถ้าแกกลัวก็ไม่ต้องไปเดี๋ยวฉันไปคนเดียวเอง
อุ้ยพี่แทนใครบอกกลัว เราสองคนมันเพื่อนตายอยู่แล้วว่าไม่กลัวหรอกรอด้วย

มมอไซค์เนี่ยนะพี่แทน

เราบุกน้ำลุยไฟกันมากันทั้งกี่งาน
คันนี้พาไปถึงที่แน่นอนจ้ะ

เร็ว ไม่ว่า
จะเกิดอะไรขึ้น พวกแกต้องให้ฉันไปด้วย
ถ้าพวกพี่ไม่ให้พวกเราไป พวกเราก็จะยืนขวางอยู่ตรงนี้แหละ
อย่าเสียเวลาเลย ให้พวกเราไปด้วยเถอะนะแทน
เพราะถ้าไม่พวกเราก็จะหาทางไปเอง เอาไง
ไปกันหลายคนก็ดีนะพี่แทนสองหัวมันดีกว่าหัวเดียวนะ
นี่มีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหัว มันดีกว่าสองหัวแน่ๆ
แต่โทษนะฮะ รถมีอยู่แค่นี้

พี่พูดแบบนี้แสดงว่าจะให้พวกเราไปด้วยแล้วใช่ปะ?
โอ๊ยแล้วแกจะมามาห่วงเรื่องอะไรแบบนี้ทำไมให้แทน
รถฉันก็มีรถยายเวนดี้ก็ได้
พี่แทนขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ อืม เออ

สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่ง

สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

ว่าลูกของแม่จะเป็นคนขี้จุจะอี้
ไหนตัวสัญญากับแม่แล้วบ่ใช่ก่อ

ตั๋วก็ฮู้ว่าเฮาต้องเสียใจกับการเป็นนักข่าวเต้าใด
ตั๋วก็ยังมาสนับสนุนให้ลูกเขาไปเป็นอีก

แต่ตอนแรกฉันก็ไม่ได้สนับสนุนหนูนิดนะ
แต่ฉันเห็นหนูนิดมีความตั้งใจ แล้วก็มีเลือดนักข่าวอยู่เต็มเปี่ยม

อีกอย่างถึงหนูนิดจะไม่ได้ทำที่นี่
หนูนิดก็ไปทำที่อื่นได้นะ
ยิ่งไปไกลหูไกลตาเท่าไหร่มันก็ยิ่งน่าเป็นห่วงมากนะ

ยังไงเฮาก็ไม่ยอม ให้ลูกเฮาไปเป็นนักข่าว
แล้วนี่ตัวยังจะพาลูกเขาเข้าไปที่ป่าอัน

ตัวก็หูว่าที่ป่าอันนั้นมันบดี

ตอบ กำตอบอีหยัง ถึงตอนนี้ พ่อลูกหายไปที่ป่าอัน
พ่อลูกมันตายแล้ว แล้วลูกจะเข้าไปที่อัน

แม่หันศพป้อกอ ตาบอหัน แม่เชื่อได้จะไหนว่าป้อตายแล้ว
แม่ก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่นี่สิบห้าปีแล้วนะ
แต่พ่อของลูกยังมีชีวิตอยู่ พ่อคงออกมาจากที่อันแล้วหรอก
แล้วถ้าพ่อหายไปที่อัน เฮาก็บ่ฮู้ ว่ามันเป็นเพราะอิหยัง
แล้วถ้าพ่อหายไปบ่ใช่อาถรรพ์ของป่า มันก็ยิ่งอันตรายนะ
แม่บ่ยอมให้ลูกไปเสี่ยงอันตรายจะอันใดจะใด
ลูกก็อยากรู้ ว่าพ่อตายเพราะไอ้อย่างกันแน่
ถ้ามีคนช่วยอย่าคือป้อตาย

ส่วนเรื่องพ่อ เดี๋ยวซ้อจะช่วยหาให้นะ
ซอเข้าใจหนูนิดนะ เพราะซอเองก็อยากจะหาบุญเกิดให้เจอเหมือนกัน
หรือถ้าบุญเกิดจะเป็นอะไรไปในป่านั้น
ซ้อก็อยากจะเห็นด้วยตาของซ้อเอง
ซอสัญญานะ ว่าซอจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีของซอ
ชื่อสมชาย แล้วก็บุญเกิด
หนูนิด พี่ก็สัญญานะว่า พี่จะช่วยเรื่องพ่ออีกแรง

ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพ่อของหนูนิด

ว่าต่อจะช่วยหนูนิดสุดความสามารถเหมือนกัน

พวกพี่จะช่วยตามหาพ่อของหนูนิดให้เจ

ครับ เรื่องของพ่อหนูนิดมันเป็นยังไงอะ
เอ้า แล้วเมื่อกี้ตอนที่แกบอกหนูนิดว่าแกจะไปช่วยพ่อเขาออกมานี่
แกไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ ผมก็ฟังจับต้นชนปลายครับซ้อ
พ่อของหนูนิด ชื่อสมชาย เป็นเพื่อนสนิทของบุญเกิด
เป็นนักข่าวท้องถิ่นที่ลำปาง เมื่อ สิบห้า ปีก่อน
เข้าไปทำข่าวในป่าแล้วก็หายตัวไป ป่าไหนอะซ้อ
ป่าที่พวกเรากำลังจะไปนี่แหละ ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อะไร
แพน แพน นี่แกขับมารถภาษาอะไรอะฉันไม่
เมื่อกี้มันมีนกนกสีดำบินผ่านอะ ลางไม่ดีแน่เลยอะ
ไอ้ต่อลางเลิงอะไรแค่นกบินผ่าน แต่ แต่พ่อของหนูนิดอะ
เคยไปที่นั่น แล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลยอะ
ไหนจะพี่เกิด ล่าสุด นักท่องเที่ยวก็หายตัวไปอีกอะ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาก็บอกกันว่า ป่านั้นมันเป็นป่าอาถรรพ์นะซอ
เราก็รู้แล้วตั้งแต่แรกว่าเราจะไปไหนกัน

มันดูเป็นลางบอกเหตุยังไงไม่รู้ เลยอะโอ้ย

ไม่งั้นไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขากลัวเข้าใจไหม
โอ้จะพูดทำไมเนี่ย
ตบปากตัวเองเลย ยังยังยังไม่อีกเดี๋ยวซ้อตบให้เอาไหมฮะ แรงแรง แรงอีก ตบเท่าอายุตัวเองไปเลยจะได้ไม่ต้องพูดอะไรออกมาอีก

สนับสนุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่น

Fazzio Hybrid Gen ใหม่ สไตล์เนี้ย

สัตย์ต่อกันจะจริงใจต่อกันเรื่องรุ่นไม่เกี่ยว
พลาน เคยเจอพ่อหนูใช่ไหมคะ

เฮ้ย เสียงนี่ยังวะ โชค เจ้าไปเบิ่ง
เร็ว เฮ้ย
ตายยากเนาะซุ่มสูนี่ ตายซะ
ทั้งเธอไหวสัตว์พวกเธอ แล้วก็ลืมพูดด้วยว่าผู้ชาย
ด็อก นิว สำนักข่าวออนไลน์ เดี๋ยวอีกนะเดี๋ยวอีกนะ ไอ้สื่อ ขออีกที ลอยจ้ะ ตกใจ
สำนักข่าวออนไลน์
จะเข้า

เปล่า